มาแล้วนะคะพาคุณผู้ชมไปไหว้พระส่องสัตว์ชมต้นไม้กันหน่อยนะคะ
หลากหลายประเด็นแต่ว่าอย่าลืมนะคะปากกาแล้วก็กระดาษรวมถึงสายตานะคะ
ขยี้เอาขี้ตาออกให้ดีดีนะคะแล้วดูกันให้ชัดนะคะ
ไปชมต้นไม้กันก่อนค่ะเป็นต้นไม้แปลกแปลกนะคะ
เป็นต้นมะพร้าวแต่เขาบอกว่าบางกิ่งเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายเสียญพญานาค
ต้น ต้นมะพร้าวประหลาดนี้อยู่ในบ้านของนางพิมพ์อุตเสนนะคะ
บ้านเลขที่ห้าสิบห้าค่ะตำบลทุ่งปี้อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าของบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้ฝันฝันประหลาด
บอกเห็นน้ำพุ่งขึ้นมาตรงท้ายสวนแล้วก็มีบางสิ่งพุ่งขึ้นมาจากน้ำนั่นแหละ
แล้วมันก็สูงขึ้นเรื่อยในฝันนะสูงขึ้นเรื่อย
แล้วก็ตกใจตื่นขึ้นมาค่ะตอนเช้าก็เลยไปดูที่ท้ายสวนมันมีอะไร
เห็นต้นไม้ค่ะรูปทรงคล้ายเสียญพญานาค
ก็เลยไปบอกชาวบ้านให้มาช่วยดูซิมันใช่ไหมชาวบ้านก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน
เหมือนมากเลยเหมือนเสียญพญานาคาราชห้าเสียน
เชื่อว่าจะมาให้โชคให้ลาบแน่นอนนะคะและชาวบ้านเขาก็ช่วยกันค่ะ
สุมหัวกันนะคะช่วยกันเลขมันคืออะไรนะ
เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นเจ็ดห้าสามแล้วก็หกห้าฟังเสียงชาวบ้านค่ะ เลขห้าเลขหก เลขสาม เลขห้าเลขหกเลขสามที่ไหนครับเนี่ย บ้านอะไรครับบ้านอะไร บ้านน้องปลาคา
อำเภออะไรครับ อำเภอแม่วาง อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ คุณผู้ชมไปที่จังหวัดแพร่ไปที่อำเภอลองนะคะ

ที่นี่เขาบอกว่านี่มีมะขามยักษ์ต้นนี้ขนาดเก้าคนโอบอะค่ะ
อยู่ในพื้นที่ บ้านนาหลวงตำบลห้วยอ้อ
ชาวบ้านเชื่อกันว่ามะขามยักษ์ต้นนี้มีอายุมากกว่าเจ็ดร้อยปีแล้วนะคะ
ประมาณสิบสองเมตรแล้วใกล้ช่วงเทศกาลอุ้ยเทศกาล
ประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ปรากฏว่ามีชาวบ้านไปส่องหาเลขเด็ด

ชาวบ้านอายุเจ็ดสิบสี่ปีในพื้นที่คุณปัญญาเล่าบอกว่า
มะขามต้นนี้ตั้งแต่เกิดแล้ว

มะขามต้นนี้เป็นมะขามส้มเปรี้ยว
เคยถูกฟ้าผ่ามาสักประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง
บริเวณโคนคุณเห็นไหมเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นโพรงนะคะ
สามารถเอาตัวเข้าไปเป็นที่หลบภัยของชาวบ้านได้
แต่ปัจจุบันมันมีดินค่อยงอกขึ้นมาเนี่ย

แต่กระนั้นก็ตามภาพที่เห็นนั่นแหละค่ะคุณ
นั่นคือสะท้อนถึงความศักดิ์สิทธิ์ของมะขามยักษ์ต้นนี้นะคะ
แต่ต้นใหญ่จริงอนุรักษ์ไว้นะคะ
มะพร้าว มะขามกลับไปมะพร้าวอีกทีละกันค่ะ
ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะชาวบ้านเขาไปดูความแปลกต้นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
ปลูกไว้ที่บ้านของคุณรัตนาออนรัตดาพงศ์นะคะอยู่ในอำเภอคลองขลุง
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าก็เห็นต้นมะพร้าวรูปทรงคล้ายพญานาค
ก็เรียกเพื่อนมาดูเพื่อนก็เข้ามาดูแล้วก็เอาพวงมาลัยมาไหว้ด้วย
ถามว่าเรียกเพื่อนมาดูพอไหมน่าจะไม่พอนะคะเพราะว่ามีร่างทรงมาด้วยค่ะ
ร่างทรงที่รู้จักกันเขาแวะมาหาบอกว่าฝันเห็นพญานาคเลื้อยเข้ามาในบ้านของเธอ
ทั้งทั้งที่ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง แต่เมื่อเธอเล่าให้ร่างทรงฟังแล้ว
ร่างทรงก็ขอเอาใบสีเอาเครื่องเส้นไหว้ทำพิธีหน่อยได้ไหม
จะได้ขอเลขเด็ดกันนะคะ เมื่องวดที่ผ่านมาเธอบอกว่าปรากฏว่าเธอกับเพื่อนบ้าน
ได้โชคเหมือนกันนะงวดนี้ทำอีกค่ะชาวบ้านแห่มาดูมะพร้าวต้นนี้
แล้วก็เอาแป้งมาโรยด้วยนะส่องหาเลขเด็ดเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเห็นนะ
ชาวบ้านบอกนะคะหนึ่งสามห้าเก้าหกสี่สามห้าเจ็ดสามเจ็ดแปด
อะไรก็ว่ากันไปค่ะ ขึ้นเหนือนะคะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่พะเยานี่
คุณดูนะสำนักสงฆ์ชื่อยาวมากสำนักสงฆ์อรัญวาศรีสวนดอกบุญนาค
ในตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองนะคะจริงจริงแล้วบริเวณเนี้ย
เมื่อก่อนเคยเป็นวัดโบราณอายุมากกว่าห้าร้อยปี
แล้วก็ชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันฟื้นฟูบุรณะสร้างวิหารเจดี
แล้วก็หอครูบาเจ้าป๋อสวนดอกขึ้นมาใหม่เพื่อใช้ประกอบศาสนพิธีแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีการจัดหารูปเหมือนหลวงพ่อแสนเมืองมาหลวงพ่อพรมเสน
เจ้าพ่อชัยม้าขาว เจ้าพ่อชัยม้าโก้งหรือผีกะยักษ์
มาไว้ในหอครูบาเพื่อให้ชาวบ้านกราบไหว้บูชาขอพรขอโชคขอลาบ
แต่ไม่ได้บอกอะตรงจุดเนี้ย บอกแค่ให้ไปไหว้ไปกราบ
เอาละกันคุณผู้ชมมีเวลาสองวันนะชื่อยาวเหมือนกันนะคะ
สำนักสงฆ์อรัญวาศรีสวนดอกบุญนาคค่ะค่ะอ่าไปอีกหนึ่งวัดค่ะ
วัดไพรชุมพลเขาบอกเป็นวัดเก่าแก่อายุเจ็ดร้อยปีนะ
ในอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะบรรยากาศคึกคักมากเลย
เพราะว่ามีคนไปขอโชคขอลาบจากสารตาจันดีและยายศรี
หลังจากมีข่าวแพร่สะพัดออกไปว่าให้โชคกับชาวบ้านเหมือนกัน
ครั้งนี้ชาวบ้านค่ะมาเพ่งมองน้ำตาเทียนภายในบาดน้ำมนต์
เพื่อที่จะเอาไปตีเป็นเลขเด็ดชาวบ้านก็บอกเห็นเลขมาอีกแล้วค่ะ
เลขกลุ่มนี้นะคะห้าเจ็ดเก้านางวันนิสานาคารินค่ะ
ชาวบ้านหางคลองเล่าว่าในช่วงที่มารับงานปูแผ่นหิน
แกรนิตรอบศาลช่วงพักกลางวันค่ะ
นอนหลับไปพลอยหลับไปใต้ต้นไม้ข้างศาลนั่นแหละ
ฝันเห็นตากับยายค่ะนุ่งขาวห่มขาวเดินเข้ามาหา
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาโชคเอาลาบมาให้ปรากฏว่าถูก
ลอตเตอรี่สามงวดติดต่อกันเลยอะที่จุดนี้นะคะ
วัดพลายชุมพลค่ะ ไปค่ะคุณผู้ชมไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ
ไปที่สารตะเคียนบริเวณสวนแปดสิบพันศา
คุณผู้ชมตอบว่ามาอ่านช้าหน่อยได้ได้
เดี๋ยวจัดให้นะคะไปที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรี
เมื่อวานนี้คุณผู้ชม ยี่สิบแปด พฤษภาคมใช่ไหม
มีกลุ่มชาวบ้านนะคะเข้าไปตรงจุดนี้นำเครื่องเส้นไหว้
พร้อมบายสีแล้วก็ประทัดหนึ่งแสนนัดไปทำพิธีอันเชิญ
ตะเคียนประกอบด้วย แม่ย่าโอรส แม่พันธิไล
พร้อมทั้งกุมารจุกแดงจุกทองกลับมาสู่ศาลแห่งนี้
โอ้คุณเขาทำพิธีอะไรด้วยรู้ไหมพิธีเปิดหน้ากากอนามัยหรือเปิดแมส
ให้กับนางตะเคียนอีกด้วยค่ะ รวมถึงมีการนี่นี่นี่
จังหวะนี้ต้องทำพิธีนะเปิดแมสนะไม่ใช่ว่าเออ
อยู่อยากถอดก็ถอดนะ แต่แม้ตรงการสังเกตเห็นเหมือนมียันอะไรเล็กๆอยู่เหมือนกัน
ส่องกันให้ดีค่ะ เฝ้าหน้าจอไทยรัฐทีวีเอาไว้นะคะ
แล้วก็มีการทำพิธีขอเลขเสี่ยงโชคโดยมีการหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์
ปรากฏว่าอ่านช้าก็ได้นั่นน่ะนั่นน่ะ
ชาวบ้านนะคะเห็นเป็นตัวเลขค่ะนั้นน่ะนั้นน่ะหนึ่งแปดเจ็ดทุกคน
โอ้โห ชัดเลยอะเต็มสองตาเลยชัดมากคุณ
นี่ ชัดชัดจริงต่อไปไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะคะ
แต่อ่านให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะ
ที่เกาะกลางลำห้วยเชียงรวงอำเภอหนองนาคำตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ
มีการเตรียมสถานที่ก่อสร้างเป็นวัดนะคะวัดใหม่ชัยมงคล
บรรยากาศเงียบเหงาค่ะแต่เมื่อวานเนี้ย คือไม่มีชาวบ้านแวะไปขอโชคขอลาบจากปู่คำและย่าทรัพย์
ตะเคียนสองท่อนที่ถูกเอาขึ้นมาจากลำห้วยเลยนะ
เอามาตั้งนานแล้วล่ะขึ้นมาตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ทีมข่าวได้ทราบข่าวนี้ก็เลยลงพื้นที่ทราบว่าค่ำวันพุธ มีชาวบ้านมาทำพิธีขอเลขเด็ดไปหมดแล้ว
คนก็เลยไม่อยู่แล้วได้เลขเด็ดกันก็เอาไปตามหากันล่ะทีนี้
เลขเด็ดที่เขาได้ไปเข้าไปสามตัวค่ะ ห้าสามสี่
แต่ในช่วงกลางวันจะไม่มีการทำพิธีขอเลขเด็ดบรรยากาศก็เลยไม่ค่อยคึกคักนะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่เขาก็ได้เลขกันไปแล้วค่ะ
ส่วนใครที่บอกว่าอยากคึกคื้นคลึกคลักหน่อยนะคะ
ก็ไปที่นี่ค่ะ ที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะ
คุณค่ะจะบอกว่ายิ่งใกล้วันที่ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ใกล้จะออกมากเท่าไหร่ชาวบ้านก็ยิ่งแห่ไป
ขอโชคขอลาบนี่อะไรล่ะเนี่ยล้วงกันเข้าไปค่ะ

นักเสี่ยงโชคจำนวนไม่น้อยนะคะ
นิยมมาไหว้ขอพรจากหุ่นปั้นเหล่ากงยี่กอหง
เป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิป่อเต็กตึง
ซึ่งของเส้นไหว้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกาแฟยาสูบบุหรี่
เชื่อกันว่าหากใครมาไหว้ขอพรจากท่านแล้วเนี่ย
ก็จะประสบผลสำเร็จในเรื่องต่าง
โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภโอยซูมสายตากันแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะส่วนวิธีการขอเลขเด็ดจากท่านก็คือ
ฟังชัดนะล้วงไข่ในตะค่องเมื่อสักครู่

เมื่อวานนี้มีสาวเจ้าคนหนึ่งค่ะก็ล้วงเหมือนกัน
เจ้าของร้านข้าวมันไก่มาขอเลข
แล้วล้วงได้นั่นชูให้เราดูค่ะ

ส่วนชายหนุ่มนักธุรกิจล้วงไข่เช่นเดียวกัน

ทั้งคู่บอกว่าเดี๋ยวจะลองไหนไปซื้อลอตเตอรี่

แต่พูดถึงเจ็ดเจ็ดนี่เคยอ่านเจอเหมือนกันเมื่อสองวันที่แล้วนะ
ใช่ อ่าปิดท้ายค่ะ
จุดนี้ก็ต้องไปเหมือนกันแล้วก็คึกคักค่ะ
อาสม ฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่อายุทยานะคะ
ชาวบ้านก็ทยอยไปแก้บนกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอาสม
นางสาวตรีรัฐกระต่ายแก้วค่ะมาจุดประทัดแก้บน
แล้วก็ได้เลขหางประทัดไปด้วยนะ ห้าหนึ่งแปด กับ เก้าเก้า
ซึ่งตัวเลขนี้เธอบอกว่ามันไปตรงกับตัวเลขในความฝันเมื่อคืนด้วย
ที่ผ่านมาเคยถูกรางวัลลอตเตอรี่มาแล้วสองงวดนะคะ
ล่าสุดคืองวดที่ผ่านมาถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ได้เงินไปหนึ่งหมื่นห้าพันบาทก็เลยรีบมาแก้บนนะคะ
ส่วนตัวเลขจากน้ำตาเทียนสีแดงแชทเนี่ยนะคะ
อ่างน้ำมนต์งวดนี้เธอก็เปิดเผยกับเรานะ
บอกว่าดิฉันก็เห็นนะมีศูนย์มีสองมีสี่มีห้ามีแปดมีเก้า
ส่วนตัวที่มันลอยจับคู่กันไม่ต้องไปลำบากให้มาจับคู่คือ ห้าสี่ กับ เก้าสอง ค่ะ